นี้ออสเตรเลียหนักเลยเจอพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักเกิดอุทกภัย
แล้วก็มีคลื่นซัดชายฝั่งบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายนะคะ
นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียก็เลยยกเลิกการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
เพื่อลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
นี่แหละค่ะก็คือภาพความเสียหายของคฤหาสน์หรูหลายหลังเลยนะคะ
ที่อยู่ตามแนวชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศออสเตรเลีย
หลังจากมีลมพายุซึ่งมีความรุนแรงเทียบเท่ากับพายุไซโคลน
กระหน่ำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้มีฝนตกหนักมีคลื่นยักษ์ความสูงสิบสองเมตร
เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่ คน สูญหาย สาม คน
ประชาชนหลายร้อยคนก็ต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่
กรมอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียได้ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมในรัฐแทสมาเนีย
เนื่องจากหย่อมความกดอากาศสูงเคลื่อนตัวเข้าปะทะกับร่องความกดอากาศต่ำ
นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย ยกเลิกกำหนดการหาเสียงเลือกตั้งนะคะ
เพื่อที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและเยี่ยมเยียนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
ส่วนนายบิลชอร์เทนคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญก็ลงพื้นที่เหมือนกัน ซึ่งนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียก็ประกาศว่าทั้ง
สองคนต่างมีจุดยืนร่วมกันค่ะก็คือพร้อมร่วมมือกันในการรับมืออุทกภัยในครั้งนี้พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลกลางเร่งดำเนินการเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว